เรื่องนี้ก็เหมือนกันเป็น เรื่องที่เกิดขึ้นกับกรณีของคุณนาวินต้ากับแฟนสาวนี่นะคะ ค่ะ
ที่มีคนจอดรถขวางที่บริเวณชายหาดบางแสน
ทีนี้ตอนนี้ค่ะเขามาเจอกันล่ะได้มาขอโทษไกลเกลี่ยกันแล้วนะคะ

เรื่องราวนี้คุณผู้ชมค่ะก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาพอสมควรแล้วแหละนะคะ
ล่าสุดได้มีการนัดพบกันทั้งนายนาวิน เยาวพลกุลหรือนาวินต้า
นางสาวพัศวีพักขยบุตรนะคะหรือภรรยาซึ่งก็คือคุณน้ำหวาน
เดินทางไปที่สนบางเขนค่ะไปพบกับคู่กรณีก็คือนายจุลาวิทย์บุญหอม
นางสาวชรินทรแสงทองและนางสาวกัญญารัฐอยู่คงนะคะ
เพื่อเจรจากลายเกลี่ยในกรณีที่เป็นเรื่องดราม่า
จอดรถขวางไม่ปลดเกียร์ที่บริเวณชายหาดบางแสน
แถมยังมีข้อความที่เป็นข้อความเหมือนทำนอง ตำหนิอะค่ะแปะไว้ที่หน้ารถด้วยนะคะ
ซึ่งคู่กรณียอมรับแล้วว่าตัวเองเป็นคนเขียนเอง
เพื่อเป็นการทำให้คู่กรณีก็คือคุณนาวินต้าเสียชื่อเสียง
ก็คือฝั่งที่จอดขวางนั่นแหละ เขาทำ เองเลย ครับ
สร้างสถานการณ์เขียนจดหมายนี้เองแล้วก็เอาข้อความนี้ไปโพสต์ลงในโลกโซเชียล ครับ
คนก็เลยเข้าใจว่าโอ๊ยฝั่งทางคุณน้ำหวานฝั่งคุณนาวินต้าเนี่ยเขียนด่าแบบนี้
เป็นดาราทำไมเขียนด่าประชาชนแบบนี้ เสียหายหลายแสนจริงๆ
ซึ่งทางคุณนาวินต้าเองก็บอกว่าไม่ได้ทำท้ายที่สุดเขาก็ยอมรับแล้วนะคะ
พร้อมทั้งทางด้านนายนาวินต้านี่นะคะก็ส่งทนายความฟ้องเอาผิดทั้งคู่ด้วย
พอได้มานัดพบกันแบบนี้นะคะคู่กรณีก็เลยนำกระเช้าดอกไม้มาขอโทษ
แล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ทำลงไปนะคะพร้อมทั้งบอกเลยว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
สร้างเรื่องขึ้นมาเองกระดาษที่เขียนก็เป็นคนเขียนเอง
แล้วจอดรถที่บอกว่าจอดไว้แค่สามสิบนาทีจริงแล้วจอดสองชั่วโมงด้วยซ้ำไป
พอทางคู่กรณีเขาขอโทษนาวินต้าแล้วก็ภรรยาแล้วเนี่ยนะคะก็ให้อภัยค่ะ
เพราะถือว่ายอมรับผิดแล้วนี่ขอโทษแล้วก็ให้อภัยไป
อีกอย่างหนึ่งอายุของคู่กรณีก็พอกับลูกศิษย์นะคะ
เหมือนกับยังอายุยังน้อยอยู่ ทำไปขาดวุฒิภาวะ ครับ
อาจจะคิดไต่ตรองไว้ดีมากนักนะคะแล้วก็ไม่ได้มีผลประโยชน์ที่จะเอาความต่อกัน
คุณนาวินต้าก็บอกว่าอยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับคนที่โพสต์ข้อความที่เป็นเท็จทั้งการที่สร้างเรื่องขึ้นมาแบบนี้
ทำให้เสียหายนะคะแล้วก็มีเงื่อนไขที่ทางคุณนาวินต้ากำหนดขึ้นด้วย
รวมไปถึงให้ลงประกาศในหนังสือพิมพ์สามวันด้วย
ซึ่งทางทนายของคู่กรณีก็โอเคยินยอมทำตามเงื่อนไขนี้
ก็ สงบศึกยุติเรื่องนี้ไปได้นะคะครับครับ